คุณผู้ชมฮะเวลาเราจะขับรถนะไม่ว่าจะผ่านจุดตัดอะไรแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันที่ต้องนี่สะดุดีวิรกรรมของสารวัตรสืบสารวัตรต้นนะฮะแกชื่อต้นนะครับ
เพราะว่าอะไรคือตามจับฮะตามจับคนร้ายในคดียาเสพติดคนร้ายนะทิ้งรถจักรยานยนต์กระโดดลงไปในน้ำ
ปรากฏลูกน้องของสารวัตรต้นเนี่ยกระโดดตามลงไปด้วยแต่สารวัตรต้นอยู่บนฝั่งและเห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยอาจจะหมดแรง
สารวัตรต้นนะกระโดดลงไปทันทีนะแต่ปรากฏว่าทำไมรู้ไหมคุณ
สารวัตรต้นนี่แหละที่เป็นคนจมน้ำจมท่าลงไปเอง
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ตำรวจพลีชีพขณะปฏิบัติหน้าที่เกิดขึ้นบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำห้วยแก้วที่เชื่อมต่อกับอ่างเก็บน้ำนะครับ
ท้ายที่สุดนักประดาน้ำเนี่ยงมค้นหาร่างของว่าที่พันตำรวจตรีเอกพงศ์ทีปะนีนะฮะ
หรือว่าสารวัตรต้นเป็นสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองยะโสธรจนสามารถงมร่างขึ้นมาได้นะครับ
คือก่อนหน้านั้นมันเกิดเหตุหลังจากชุดสืบสวนออกปฏิบัติหน้าที่หาข่าว
พบผู้ต้องสงสัยในคดียาเสพติดขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาทีนี้ตำรวจขอเข้าตรวจค้น
ผู้ต้องสงสัยนะคุณนะ วิ่งหนีเลยครับทิ้ง รถจักรยานยนต์วิ่งหนีกระโดดลงน้ำฮะ ค่ะ
จากนั้นทางด้านของพบหมู่สืบสวนก็คือดาบตำรวจนัชชาทองมณีกระโดดลงไปในน้ำเลย
คนนี้ก็ทุ่มเทมากเหมือนกันนะฮะในการที่จะตามลงไปจับตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะครับ
และควบคุมตัวได้ขณะอยู่กลางลำห้วยห่างจากฝั่งไปประมาณห้าสิบเมตร
แต่ด้วยน้ำที่ลึกตรงนี้คุณต่างคนต่างกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันจนกระทั่งทั้งตำรวจและผู้ต้องสงสัย
น่าจะหมดแรงคุณเกือบจะจมอยู่แล้วสามารถคว้าแค่ท่อนไม้ที่มันยังปักอยู่กลางลำน้ำได้คุณ
ก็เลยกระโดดลงไปครับคือแกถอดเสื้อผ้าออกเลยนะคุณเหลือกางเกงในตัวเดียวถอดรองเท้าออกไปเลยนะฮะค่ะ

อย่างที่บอกไปยังสามารถที่เกาะไม้ได้
แล้วก็มันมีต่อไม้ใต้น้ำให้ได้เหยียบอยู่บ้าง

หลังจากนั้นพอมีเรี่ยวมีแรงก็ไหว้กลับขึ้นฝั่ง

การค้นหาร่างก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
คุณเห็นไหมน้ำมันลึกสี่เมตรแล้วดูสิ
ลมแรงน้ำมันถูกพัดแบบนี้
จนกระทั่งสี่ทุ่มนะคุณ
ใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงในการค้นหา
นักประดาน้ำพบร่างของสารวัตรต้นอยู่ใต้น้ำ
ห่างจากจุดที่จมประมาณยี่สิบเมตรถูกน้ำพัดไปแล้วนะครับ
ก็นำศพขึ้นมาแล้วก็ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลยะโสธรนะครับ
คือสารวัตรต้นเนี่ยเพิ่งได้รับคำสั่งการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพันตำรวจตรีนะคุณนะ
ศพันธ์ตำรวจตรีเมื่อ สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับ
ชีวิตส่วนตัวก็สมรสแล้วแล้วมีบุตรสาวสองคนด้วย
แต่ต้องมาจบชีวิตในขณะที่ไล่จับกลุ่มผู้ต้องหายาเสพติด
และด้วยความเป็นห่วงลูกน้อง
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ร่างของสารวัตรต้นถูกเคลื่อนออกจากโรงพยาบาลยะโสธร
เดินทางกลับสู่บ้านเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะฮะ
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดวิมลนิวาสอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้เป็นพ่อของสารวัตรต้นนะครับ

พ่อเล่าให้ฟังบอกว่าผมมีลูกชายสองคนนะ
คือสารวัตรต้นนี่แหละเป็นคนโตกับลูกชายแล้วก็มีลูกชาย
ขออภัยสารวัตรต้นลูกชายก็มีลูกสาวสองคน
คืออายุยังน้อยอยู่เลยคุณแปดขวบกับหกขวบ
และชีวิตครอบครัวของสารวัตรต้นของลูกชายผม
คือหย่าร้างกับภรรยาเมื่อช่วงปีหกสี่
เขาก็ดูแลลูกเป็นอย่างดีนะครับ
พ่อของสารวัตรต้นเล่าอีกว่าลักษณะนิสัยของสารวัตรต้น
คือเป็นคนรักพวกพ้องรักครอบครัว
ผู้ใต้บังคับบัญชามากแล้วก็ทุ่มเทการทำงาน
ไม่เคยบ่นว่าเหน็ดว่าเหนื่อยเลยนะ
ลูกชายเคยดำรงตำแหน่งรองสารวัตรจราจรสพเมืองยะโสธร
แล้วก็เพิ่งทราบคำสั่งว่าได้เลื่อนยศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองนะคุณนะ
แต่ไม่ทันได้รับยศรับตำแหน่งใหม่ก็มาด่วนจากไปซะก่อนนะครับ
อยากบอกลูกว่าให้ไปสู่พบภูมิที่ดีลูกอย่าห่วงอะไรเลยหลับให้สบายนะฮะ
ส่วนลูกสาวทั้งสองคนหรือว่าหลานสาวของปู่เนี่ย
ก็สัญญาว่าจะเลี้ยงดูให้ดีนะครับ สารวัตรเขา เป็นคนที่เพื่อนฝูงเขารักแหละ คือ เขาเป็นคนที่ ไม่มีอะไรนะธรรมดา ธรรมดา ทำความดีกับ
เพื่อนฝูงกับพวกพ้องในองค์กร แกจะทุ่มเทกับหน้าที่ เคยบ่นว่าเหนื่อยว่าอะไรกับการทำงานแบบนี้ มา ไม่เคยพ่อภูมิใจในการทำงานของลูก ทุ่มเทให้กับงานจนตัวเองต้องเป็นอย่างนี้ ทุ่มเท
ตัวเองต้อง ต้องลูกเต้า ครอบครัวเสียใจ นะ
ว่าพ่อก็จะดูแลทุกอย่างแหละไม่ไม่ให้มีปัญหาอะไรหรอก
เท่าชีวิตพ่อยังมีอยู่
พ่ออยากให้เขาไปดี ถ้าไปแล้วให้เขาไปดี
ชาติหน้า ให้มาร่วมกัน ให้มาร่วมกับ
นี่ฮะแสดงความเสียใจกับครอบครัวสารวัตรต้นด้วย
แล้วก็ต้องเชิดชูนะเรื่องของการกระทำตามหน้าที่

ในช่วงบ่ายวันนี้นะฮะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

เดินทางมาเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพณวัดวิมลนิวาส